ลงใต้ไปนะฮะเดี๋ยวไปดูนกเขา
นกเขาที่บ้านนี้สงสัยร้องเสียงดีนะครับ
คนร้ายเลยไปขโมยนกเขาอยู่ที่บ้านในหัว
ในหัวเป็นทนายด้วยเป็นทนายคนดังของเมืองสตูนเขาด้วยนะครับ
แต่สุดท้ายไปไม่รอดพอไปไม่รอดแล้วนะฮะ
ถูกจับมาสั่งสอนสักหน่อยครับ

ในหัววิบูลโต๊ะขุนนุ้ยท่านเป็นทนายชื่อดังของสตูลเขา
โพสต์เฟซบุ๊คชื่อว่าทนายโอสตูนนะครับ
เตือนหัวขโมยเลยที่มาขโมยนกแขวนไว้ที่หน้าบ้านเนี่ยนะฮะ
ทนายโอเล่าให้ฟังบอกว่าตีหนึ่งจะครึ่งแล้ว

แล้วข้างบ้านเนี่ยภรรยาเก็บหมด

ไม่เห็นว่ามีค้างอยู่กรงนึงที่ไม่ได้เก็บ

เอ้า กรงหายหายทั้งกรงเลย

ปรากฏว่ามีขโมยนะครับ มาขโมย
นกไปนะฮะซึ่งไม่คุ้นหน้าหัวขโมยนี้เลยนะครับ
บอกโอ้โหนี่แหละ ไปเอามาคืนในหัวเขาซะนกเขารักนะฮะอือหือ นี่
มาถึงปั๊บท่านทนายปรับทัศนคติเลย จับนั่งเก้าอี้เลย โอ้ค่ะ
ยังใจดีนะอบรมตักเตือนแล้วบอกว่าเขาขับรถผ่านไม่เห็น
ไม่ทราบว่าเป็นบ้านของทนาย พี่ บ้านใครพี่ก็เอาไปไม่ได้นะ อ๋อ นี่
คือไม่ได้ขโมยไปขายแต่จะเอาไปเลี้ยงเพราะว่าชอบ นกมาก นะครับ แน่
คือท่านทนายก็ให้อภัยไม่เอาเรื่องเพราะนกมันก็ราคาไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
ถ้าเทียบกับอนาคตของเด็กที่เดี๋ยวมันจะด่างพร้อยไปโอ้โหใจดีจริงในหัวนะฮะ
ก็สั่งสอนไปพอสมควรคลิปนี้มาลงเฟซบุ๊กก็เตือนหัวขโมยนะ
อย่ามาขโมยนกบ้านนี้อีกนะนะครับเดี๋ยวจะไม่โชคดีเหมือนหัวขโมยรายนี้ครับ ค่ะ
แล้วก็อย่าไปขโมยที่อื่นด้วยนะคะ